คุณผู้ชมไปดูอาชีพเสริมของเหล่าดารานักแสดงกันบ้างดีกว่านะคะ
เนี่ยมันเข้าแล้วมันออกยากจริงนะ
บอกเลยว่าตอนนี้นะขยายโรงเรือนไปเยอะมาก

สวนสนุกแคคตัสอันนี้เป็นชื่อไอจีเป็นชื่อแบรนด์เขานะ

กำลังปังเลยตอนนี้เดือนเดือนนึงทำรายได้หลายแสน

จนต้องค่อยขยายโรงเพาะพันธุ์ค่ะ
จากเล็กที่เราไปดูกันตอนนั้นพี่แจ๊คจ๋า

ล่าสุดคุณผู้ชมรายได้จากตรงนี้ค่ะ
โก๊บอกเอาไปเตรียมปลูกเรือนหอนะจ๊ะ

หมาดย้ำนะจ๊ะเพิ่งจะได้ลงเสาเข็ม
แค่เสาเข็มเนี่ยก็ปลาไปแปดแสนแล้วคุณผู้ชม

สุดยอดไปเลยนะเขาทุ่มเทจริง

เพราะว่าคนดูแลตัวจริงก็คือน้องกวาง
นี่คนนี้หวานใจก็คือแฟนเขานั่นแหละค่ะได้เงินเท่าไหร่ทั้งหมดนะ
ตัวเองเป็นพนักงานกินเงินเดือนนะนะ
ได้เงินเท่าไหร่ก็ให้น้องกวางไปหมดเลยจ้า
สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมค่ะเอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
การทำแคคตัสเนี่ยมันเป็นอนาคตของเรากับเขาเพราะ
นั้นหนูก็ให้เขาดูแล หนูจะไม่ไปยุ่งคือหนูมีความสุขกับการทำไม้หนูมีความสุขกับการเอาไม้

แล้วเงินเดือนเรามี อ่าเขาถึงเงินเดือนเราได้เงินเดือนสามหมื่นเรา happy เรา

คต เพราะว่ามันเป็นที่นาเก่า ถ้าเราจะสร้างบ้านอนาคตสองชั้นอย่างเงี้ยเราต้อง
ลึกก่อนลงเสาเข็มแล้วก็เขาเรียกอะไรตอกรั้วรั้วกันดิน

รั้วปูนอะ ก็ลงไปประมาณเจ็ดเจ็ดแสนกว่าบาท แต่ว่าของชำร่วยในงานก็ต้องตีแทนทรัพย์แล้วล่ะ ใช่
แหมก็เพาะไว้เป็นพันพันพันแสนต้น แบ่งๆกันเลี้ยงบ้าง แสนต้นนะเธอ มีธุรกิจ เราต้องเรียกเขาเศรษฐีโกะไหมเนี่ย
เรียกได้นะจ๊ะแต่ว่าเงินอยู่ที่ภรรยาทั้งหมดเลยนะ
ไม่เป็นไรเขามีหลานชายไงชื่อจ๊อป
เราเนี่ยนอกเรื่องตลอดเลยแจ๊กกะลี

ทำเท่าไหร่ก็ให้ภรรยาหมดรับเงินเดือนเดือนละสามหมื่นเท่านั้น
ส่วนสนุกแท็กตัสเข้าไปดูกันได้ค่ะ